คือเขาจะมีเลือกตั้งซ่อมที่ระยองกัน

แล้วคือคุณพิทาก็ไม่หวั่นตะโกน
หาเสียงใช้เสียงจนเสียงแหบ

ลองดูค่ะ โอ้โห ดูสิบรรยากาศฝนตกเอาร่มใหญ่ๆมากางอยู่บนรถหาเสียงแบบนี้ ครับ
แต่เป็นห่วงเรื่องเสียงจังเลยคือเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่มาได้ไม่เท่าไหร่แล้วตอนนั้นก็เสียงแหบหมอก็ให้งดใช้เสียง
แต่นี่มาอยู่ปราศัยถ้ำกลางสายฝนและใช้เสียงเนี่ยนะคะนี่คือที่วัดน้ำเป็นอยู่ที่เขาชะเมาของระยองค่ะ
ฝนก็ตกลงมาฟ้าก็ร้อง คุณพิธาก็ตะโกนแข่งกับเสียงฝนแข่งกับเสียงฟ้าร้อง นี่แล้วก็ย้ำนะคะ
ย้ำบอกว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงสามเดือนผ่านไปยังเหมือนเดิม
แล้วคนที่สนับสนุนเนี่ยก็กางร่มตากฝนไม่ย่อท้อเหมือนกันนะคุณพิธาอยู่เราก็อยู่
แล้วก่อนที่จะปราศัยเนี่ย คุณพิธาไปรับฟังปัญหาจากพี่น้องเกษตรกรที่สหกรณ์
เกษตรน้ำเป็น แล้วก็ร่วมชิมพิซซ่าทุเรียนนะ
ตอนที่ชิมพิซซ่าเนี่ยคือคุณพิทาก็บอกว่าอร่อยแต่ไม่อยากกินเยอะอืม
เพราะว่ากินเยอะเดี๋ยวเสียงแหบแต่ก็ชิมนะแต่สุดท้ายเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพิซซ่าเพราะใช้เสียงเยอะจริงค่ะ
ขึ้นเวทีปราศัยที่ตลาดคลองถมที่อำเภอแกลงเนี่ยเสียงมันก็แหบ
แต่ว่าคุณพิธาก็ยังปราศัยสุดเสียงค่ะบอกว่าแม้ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่ขอเป็นฝ่ายค้านของประชาชนลองฟังค่ะ
บอกเลยประชาชนคือแรงดลใจของผู้ชายคนนี้ สู้ไม่มีวันถอย
ฝ่ายค้านของประชาชน
มีประโยชน์มากกว่ารัฐบาลแห่งชาติที่เขาจัดตั้งกันอยู่อีกครับพี่น้อง สู้
ไม่คือเหมือนเหมือนร้องเพลงแล้วหลบเสียง ใช้ลม
ใช้ลมเยอะครับ เอาจริงเมื่อก่อนเนี่ย
พอแบบใช้เสียงเยอะอย่างนี้คุณพิทาก็จะแบบได้ยินเสียงใช่ไหม
ปลายเสียงแหบพร่าเลยแต่ว่าการลงพื้นที่ช่วยว่าที่ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมหาเสียงครั้งนี้เนี่ย
เอาจริงนะทางก้าวไกลเองเขาก็หมายมั่นปั้นมือแหละจะป้องกันแชมป์ให้ได้ดูสิ
คุณพิธาลงพื้นที่แล้วมีใครอีกอะคุณวิโรจน์ ลักษณะอดิศรคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ร่วมลงพื้นที่หาเสียงด้วยเหมือนกันนะคะ
โอ้โหแต่ทำให้เห็นว่านับตั้งแต่เลือกตั้งมาจนถึงนี่เดือนอะไรแล้วเนี่ย สิงหาคม โอ้โห สิงหา
กระแสผู้สนับสนุนยังเหนียวแน่นอยู่เลยนะ ครับ